การเดินทางออนทัวร์ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วล่ะค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราจะพาไปทานเมนูเส้นโบราณจากร้านอาหารจีนที่เปิดมาตั้งแต่ปีพศ
ที่ปัจจุบันนี้นะคะได้ส่งต่อตำนานความอร่อยมาถึงทายาทรุ่นที่สามแล้ว
และไม่ใช่แค่ร้านนะคะที่เป็นตำนาน เมนูเส้นแต่ละอย่างที่เตรียมมานำเสนอในวันนี้
ก็มีเรื่องราวและมีที่มาทั้งนั้น ถ้าพร้อมจะย้อนตำนานความอร่อยกันแล้วไปลุยกันเลยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาเล็ก กงครับ อาเล็กนะรุ่นกงครับ

สวัสดีครับพี่กมลครับ พี่กมลนี่รุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ สวัสดีครับ

จุดเริ่มต้นของร้านอาเล็กราชวงศ์เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
มันเริ่มจากย่าน ครับ ย่านราชวงศ์ อืม

เขารู้จักโกหม่อมหญิงนะจากคนตัวเล็กๆนามเล็กราชวงศ์
ค้าขายอยู่ที่นั่นอยู่ประมาณสิบกว่าปียี่สิบปี

แล้วเขาย้ายออกมาจากราชวงศ์มาอยู่ที่สุขุมวิท

อยู่ที่สุขุมวิทก็ประมาณรวมๆสามสิบปี
มาหยุดที่สุขุมวิทปี สองพันห้า
ช่วงนั้นป่ากับแม่ที่เป็นรุ่นที่สองเนี่ย
เขาทำธุรกิจค้าขายรถยนต์มือสอง

เพื่อนป่าก็คุยคุยกันไปคุยกันมา

ปีผ่านไปกลับมาเปิดร้านอาหารอีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่าชื่อร้านจริงนั่นครับโภชนาลัย

บรรยากาศการค้าขายอาหารสมัยก่อน

ก็จะแวะแถวแถวย่านราชวงศ์แล้ว

อาหารที่สร้างชื่อเสียงให้กับอาเล็กราชวงศ์คือ

เอาละครับบุกเข้ามาในครัวนะครับ

อันนี้แฮมเส้นกับไก่ฉีกสำหรับโรยหน้า
มีแค่นี้แต่ขั้นตอนการทำนี่สิ

เพราะต้องทอดเส้นแล้วเอาเส้นนี้มาอบกับน้ำซุป
ทำให้เส้นมันนุ่ม

อันนี้นี่เชฟต้องมีความเชี่ยวชาญในการทำ

สิบสามสิบสองปีครับ

อายุสิบแปดครับ โอ้

ฉีดโบท็อกหรือเปล่าเนี่ยหน้าตึงเนี่ย ไม่ครับผมกินคอลลาเจน

นะครับเวลาเคี้ยวฝั่งหนึ่งจะกรอบฝั่งหนึ่งจะนุ่ม แล้วก็จะมา combination กันอยู่ใน อืม
ในปากเราเนี่ยมันจะพอดีเลย เอาละเอาละ ต้องค่อยๆลงด้วย จากนั้นก็เอามาผัดตรงนี้แหละคือส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งในการเล่นไฟใช่ไหมพี่ ใช่ครับตอนนี้จะเริ่มเล่นไฟแล้ว
เราจะเลี้ยงไปแล้ว น้ำซุปครับ อันนี้ใส่คืออะไรครับน้ำซุป
น้ำซุปที่เตรียมไว้ในน้ำซุปก็จะมีซีอิ๊วขาว
มีน้ำมันหอยมีเกลือครับมีน้ำตาลแล้วก็ลาดลง
แล้วก็ลาดลงไปเรื่อยแบบนี้นะครับ โอ้โหเมนูอีหมี่เนี่ย
ชื่อก็ว่าแปลกแล้วนะคะเจอวิธีการทำก็มีเทคนิคสุดล้ำ
ทำตามได้ไม่ง่ายเลยล่ะค่ะต้องใจเย็นไหนจะต้องเล่นไฟเป็น
เรียกว่าขอเป็นลูกค้ามานั่งทานอีหมี่แสนอร่อยง่ายกว่าไปไหนค่ะ
ว่าแต่หน้าตาและรสชาติของเมนูอีหมี่เนี้ย
จะออกมาเป็นยังไงแล้วคุณกมลเนี่ย
เตรียมเมนูอะไรมาเซอร์ไพรส์นักเล่าเส้นของเรากันบ้าง
ตามไปชิมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละครับตอนนี้นะครับ
เราก็พร้อมที่จะทานเมนูเส้นของร้านอเล็กราชวงศ์นะครับ
นี่มีมากมายเลยข้างหน้าผมเราจะเริ่มกันที่อีหมี่ก่อนดีกว่า
ใช่ครับวิธีการทานอีหมี่ที่ถูกต้องทานยังไงครับพี่
ต้องสอนผมแล้วล่ะ อีหมีนเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเล่าถึงชื่อเขานิดนึง
ปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยทำให้กับญาติผู้ใหญ่ทานวันเกิด
เพื่ออวยพรให้ญาติผู้ใหญ่อายุยืนยาวเหมือนเช่น
อืมวิธีรับประทานก็คือตัดเส้นมา
พอดีคำนะครับราดด้วยพริกโชว์แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ
ซอสชิคโฉมเนี่ยมันเป็นซอสตัวเดียวที่สามารถดึงรสชาติของเส้นบะหมี่ได้ดีที่สุด
ครับนี่นะฮะ ลองดูนะครับ

ใช่ครับมันเป็นมันเป็นความสนุกในการทานอย่างหนึ่ง
เวลาทานเห็นบอกว่าต้องแนมกับผักด้วย
ใช่ครับแต่อย่าตักผักราดเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าไม่ได้นะครับ
เพราะว่าความกรอบมันจะหายความหอมมันจะหายไป
แล้วดีไม่ดีเจ้าของร้านจะมาตีด้วย
เพราะทานผิดวิธีมาถึงเมนูต่อไป
เมนูนี้เราจะเรียกกันว่าบะหมี่อัศวิน
สมัยหนึ่งนายตำรวจชั้นระดับในร้อยเนี่ยที่มีแหวนแหวนสามารถแหวนอัศวิน
และตำรวจระดับเนี้ยเขาชอบทานบะหมี่ที่ราชวงศ์
แล้วก็จะสั่งอะไรที่ไม่เหมือนกับลูกค้าทั่วไป ครับ
จะต้องพิเศษเลยรู้กันในนามบะหมี่อัศวิน
แต่นั่นคือคือเรื่องตั้งแต่ราชวงศ์
เรื่องของที่บ้านก็คือว่าสมัยนั้น
ที่ขายบะหมี่อัศวินเนี่ยโกผมขายชามละสองบาทห้าหก

แพงมากจนลูกค้าไปฟ้องไปแจ้งความ
กงโดนจับ ถูกจับขึ้นศาลศาลสั่งเนรเทศ
ก็ได้นายตำรวจชั้นอัศวินอีกแล้วครับ
ร้อยตำรวจเอกสวงวุฒินันมาช่วยไว้
เพราะว่าท่านท่านเป็นลูกค้าของพี่ฟ้าเป็นลูกค้าของ
นี่คือที่มาของบะหมี่อัศวินจานนี้นะฮะ

มีเส้นจี้มีหัวใจลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งเกี๊ยวปลานะครับ คืออย่างที่บอก เส้นมันดีจริงๆเส้นดีเนี่ยใส่อะไรมันก็อร่อย เมนูนี้แหละครับ ใช่ครับ
นี่คือบะหมี่หมูสับผงกะหรี่ไข่ลวกเช่นกันกับข้างๆนั้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับไข่ดิบ

อันนี้ต้องราดด้วย พริกตำเคล้าให้เส้นกับไข่เข้ากันก่อน
แล้วค่อยทานเพราะว่าอันนั้นพอมาผสมกับหมูหรือเนื้อสัตว์ผัดผงกะหรี่แล้วเนี่ย
มันจะสร้างกลิ่นกับรสชาติ เวลาเราเคี้ยวเข้าไปในปากเนี่ยได้อีกแบบหนึ่ง
กลิ่นไข่นี้จะหอมขึ้นไปถึงโพรงจมูก เคล้ากับกลิ่นของผงกะหรี่ อืม
ทุกอย่างมันรสชาติมันผสมผสานได้ลงตัวมาก

เส้นบะหมี่คือมันไม่จับเป็นก้อน
มันแยกเป็นเส้นเส้นแล้วมันนุ่มครับเมนูเส้นของทางอเล็กราชวงศ์เนี่ย
การันตีได้ว่าทุกเมนูที่เป็นเส้นเนี่ย สั่งอะไรก็อร่อย รับประกัน ครับ
พี่กมลอยากจะมาทาน อาเล็กราชวงศ์มายังไงร้านอยู่ที่ไหน
ร้านเราตั้งอยู่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ

เข้าซอยวิภาวดีรังสิตสิบหก ซอยโชคชัยร่วมมิตร จากปากซอยเข้า สิบหก ครับ
ก็สามารถมาได้ราคาอาหารมาต้องมีเงินเท่าไหร่เนี่ยน่าจะแพงนะเนี่ยร้านมีตำนานขนาดนี้
อีหมี่อย่างจานใหญ่อย่างนี้สองร้อยบาท

อันนี้ก็แปดสิบบาท อันนี้เจ็ดสิบ
ผมคิดของส่วนของผมเองว่า ผมทำอาหารขายอาหารแบบเนี้ย

คือเมนูอาหารทุกอย่างเนี่ยจะเป็นรุ่น

เรายังคงรสชาติมาตรฐานเหมือนเดิมทุกอย่าง

เป็นยังไงกันบ้

วันนี้เรียกว่าได้เจอกับ
เมนูเส้นครบทุกเรื่องราวครบทุกรส

ในตลาดร้านเก๋ต่างก็ยังคง

มีโอกาสเมื่อไหร่ก็อย่าลืมไปอุด
เมนูเส้นที่เรานำมาเสนอกัน
ในวันนี้ด้วยล่ะ

ดาห์หน้าจะพาไปออนทัวร์ค้นหาเรื่องราว
ของเมนูเส้นที่ตลาด เอส ซี บี พบกับ
นูเส้นปลาต้มยำน้ำข้นรสแซ่บ

สิบ ปี ต่อด้วยยำขนมจีนปลา
ทูและฟูซิลี่ผัดไส้กรอกโหระ
ภาแล้วพบกันนะจ๊ะ ก่อนจากกัน

ส่งต่อให้คุณผู้ชมกันค่ะ โดยบริษัท
ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทย จำกัด

สาธารณภัย จัดโครงการ

ถนนปลอดอุบัติเหตุ เพื่อเสริมความรู้การขับ
รถเชิงป้องกันอุบัติเหตุ และเตรียมความ
พร้อมให้กับผู้ขับขี่รถยนต์ เมื่อต้องเผ

ณ โชว์รูมพร้อมศูนย์บริการรถยนต์ฮอน
ที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศ สอบถาม

ได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ด ต่างจังหวัด
โทรฟรี หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สองสามเก้า แปดสามสาม หรือผู้จำหน่ายรถยนต์
ได้ที่เข้าร่วมโครงการค่ะ